ระหว่างทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้นะคะ
ไปติดตามบรรยากาศก่อนเกมได้กับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
รายงานสดมาจากสนามสุพัชลาศัยค่ะ
บรรยากาศที่สนามสุพัชลาไสยในช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนตกลงมาเล็กน้อย
ขณะที่ทีมงานไทยรัฐทีวีนั้นก็เตรียมงานของการถ่ายทอดสด
เพื่อให้การถ่ายทอดสดในช่วงค่ำวันนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบครับ

สภาพอากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนโปรยลงมาเล็กน้อยครับ
แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการแข่งขัน
เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสภาพสนามสุพัชลาไสย
และสนามแห่งนี้ก็ผ่านการดูแลเป็นอย่างดี
เช่นเดียวกับกระบวนการของการถ่ายทอดสดในช่วงค่ำวันนี้ครับ
โดยมีการนำโมเดลของการถ่ายทอดสดฟุตบอลยุโรป
เพื่อนำมาใช้กับการแข่งขันในรายการนี้
และอุปกรณ์เทคนิคพิเศษที่จะเพิ่มอรรถรสในการรับชมของคุณผู้ชม
และหากคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่มีบัตรเข้าชมการแข่งขัน
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกและร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกัน
พร้อมทั้งกิจกรรมในการร่วมสนุกชิงของรางวัล
และตั๋วเข้าชมการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างใกล้ชิดครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามบรรยากาศของการแข่งขันฟุตบอล
ระหว่างทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้ได้ตลอด
และ สิบเก้านาฬิกานะครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสด
รายงานจากสนามสุพัชลาไสยครับ